คุณผู้ชมฮะเพลิงพิโรธเลย
เช้าเมื่อวานนี้เจ็ดโมงเช้าเลยนะ
เรือหรูข้ามฟาก
ปกติเวลาเราเห็นข่าวไฟไหม้ยิ่งดับช้าเนี่ยความเสียหายยิ่งเยอะใช่ไหมพี่ เบิร์ต คุณขวัญนะ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช้เวลาสองชั่วโมง กว่าจะคุมเพลิงไว้ได้โอ้โห
แล้วตอนไฟไหม้เนี่ยคุณผู้ชมเรือลำนี้จอดอยู่นะ
จอดอยู่ในท่าเรือเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมีใครอยู่ในเรือปะเนี่ย นี่นะสิ
นี่นะสิสิ่งที่คนเป็นห่วงกันคุณผู้ชมภาพที่เราเอามาให้ดูคือตอนเกิดเหตุเลยนะครับ

เรือลำอื่นที่จอดอยู่ใกล้กันครับ
แต่ความยากลำบากมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมฮะ
การจะไปฉีดน้ำดับไฟเนี่ยยากเพราะว่าเรืออยู่ห่างจากฝั่ง
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่าสองชั่วโมงในการคุมเพลิง
สาเหตุตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าต้นเพลิงมันเกิดขึ้นในห้องกัปตัน

แล้วไฟมันลามไปยังอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่ในเรือครับ
ทั้งอุปกรณ์รองนั่งทั้งเสื้อชูชีพโอ้โหนี่ควันลอยไปไกลเลย

อุปกรณ์รองนั่งเสื้อชูชีพโดนไฟเผาไหม้เสียหายเกือบทั้งหมดครับ
โครงสร้างหลักด้านบนของเรือก็เสียหายเช่นกัน

ห้องเครื่องที่อยู่ด้านล่างไม่ได้รับความเสียหายครับ
เพราะว่าเขาติดตั้งระบบเซฟตี้ปิดระบบต่างป้องกันเอาไว้ก่อน
มีคนเห็นเหตุการณ์ด้วยเขาก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะ
มันมีการต่อไฟฟ้าจากบนฝั่งไปใช้ในเรือครับ
และเชื่อว่าอาจจะไฟลัดวงจร

ไม่น่าจะต่ำกว่าสี่สิบล้านบาทครับ
ให้บริการข้ามฝากจากจังหวัดภูเก็ต
ไปยังเกาะพีพีดอนหรืออ่าวต้นไสจังหวัดกระบี่ครับ

รับผู้โดยสารได้มากถึง สี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่นั่ง
คนประจำเรือเนี่ยยี่สิบเก้าคนครับ
แล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยเรือลำนี้ยังไม่ได้ออกให้บริการรับส่งผู้โดยสาร
เพราะว่าอยู่ระหว่างทดสอบเรืออยู่
เพื่อเตรียมความพร้อมแต่ดันมาเกิดเหตุซะก่อนครับ
โอ้โห มูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาทนะครับความเสียหาย

ไม่รู้จะเอากลับมาใช้ได้หรือเปล่านะฮะ